สาวน้อยสามจุก ดุกดิกดุกดิกมะลิพาขวัญทายาทหัวแก้วหัวแหวนของพระเอกผู้ล่วงลับปอทฤษฎี และโบแวนด้า กับหนุ่มน้อยหน้ามนน้องณดล ลูกชายคนที่สองของนางเอกตลอดกาลกบสุวนันท์และบรูค

เมื่อสองความต่างของสองซุปตารุ่นจิ๋ว
สาวแสบสนหนึ่งหนุ่มแสนน่ารัก
โคจรมาเจอกันบนปกนิตยสาร
งานนี้ความฟินจึงบังเกิดแก่พี่ป้าน้าอาทั้งหลาย
ยกให้เป็นคู่จิ้นที่มาพร้อมฉายานี้
ยายตัวร้ายกับนายหน้าหวาน
ว่าวันนั้นถ่ายทำกันสนุกมากค่ะ แล้วก็น้องมะลิก็น่ารักมาก แม่โบก็น่ารักมาก
จริงต้องขอบคุณแฟนคลับของน้องมะลิกับแม่โบด้วยจริงๆนะคะ
เพราะว่าแฟนคลับของน้องมะลิเยอะมาก
แล้วก็เลยเอ็นดูเมตตาเผื่อแผ่มาถึงณดลด้วย
วันนั้นทำงานกันสนุกบ้ามาก
แล้วก็ณดลเนี่ยมีความเขินมากกับแม่โบ
กับแม่โบนะคะไม่ใช่กับพี่มะลิกับแม่โบนะคะไม่ใช่กับพี่มะลิ